กว่าหม้อไฟต้องยกให้พี่แท็กซี่คนนี้ฮะ

ไล่ทำร้ายคนกลางถนนไม่สนใจใคร

อะไรเหรอครับพี่ เป็นไรเหรอครับเมื่อกี้
มันโวยวายมัน

ตรงนี้จอดได้ไหมพี่ ถ้าไม่ได้

แล้วจะมีคำถามว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ

เหตุการณ์นี้อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลการุณเวศคลองหนึ่ง
ตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พี่คนนี้ถือไปคงไม่ใช่ไม้ประทัดแล้วล่ะ

หลังจากนั้นมาก็คือพี่เขาถือไปขู่คู่กรณี

พี่แกก็เลยถือมีดดาบเดินควงไปหาเลยฮะ

คนถ่ายคลิปเพิ่งมาใหม่ไม่รู้เรื่องรู้ราว

กูผิดอะไรหรือเปล่าวะหรือกูมาขับเวร
แทรกวินใครหรือเปล่าตกใจแต่ถ่ายคลิปไว้ครับ
หลังจากคลิปนี้สะพัดออกไปตำรวจภูทรคลองหลวง
ตามตัวเจอพี่สมสมศักดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี

พอขันหลังบีบแต่เกิดกรณีพิพาทกันฮะ
จนกระทั่งไอ้คันที่บีบแต่ไปจอด

เออมันไม่สะดุดแล้วอยู่ดีมันก็เลิกสะดุด
พอหยุดเจอกันแกก็หยิบมีดอีดาบยาว
เฟี้ยวออกมาดูความคม

ป้าป๋าคมขนาดไหนอะ

พี่สมศักดิ์บอกปกติผมไม่เคยพกมีดเลยนะฮะ

ผมเห็นย่าริมทางมันดูรก
ผมเลยพกมีดมาตั้งใจจะไปดายย่าให้กับสาธารณะ

ผมไม่เคยพกมีดเลยแต่เห็นย่ามันรกอยู่ริมทาง
แถวโรงพยาบาลผมก็เลยอยากจะเอามีดมาดาย่าให้

ผมคนดีประวัติผมใช้คำว่าโคตรในใจ

เคยเก็บเงินสดหนึ่งแสนบาทคืนผู้โดยสารหมด
เพราะฉะนั้นผมคนดีฟังจากพี่สมศักดิ์
เมื่อวานนี้จอดต่อต่อต่อกันอยู่

แล้วเขาลงมาก็โวยวาย

ทีนี้ให้ไปทั่วเลย

พอเขาเขาขับรถออกไปแล้ว

เพื่อที่จะไปฟันต้นไม้ข้าง

อ๋อเราจะไปฟันต้นไม้ที่มันรก

ผมหากินขับแท็กซี่ครับ

ผมเคยเก็บทองเก็บอะไรคืนผู้โดยสาร

คนนั้นเขาอวยพรให้รวยให้รวย
ไม่ดีเหรอ ไม่ดียังไม่อยากรวย

พาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

จอดรถในที่ห้ามจอดด้วยโดนไปสองกรณีด้วยกัน
คำกล่าวอ้างน่าเชื่อถือมากนะฮะ